อยากให้ดูว่าสอดแทรกธรรมะให้ถึงใจเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไงดูคลิปนี้ค่ะ

ยา พา เจริญ

พี่ดาวรู้ก่อนร้อนหนาวเราเหนื่อยแล้วนะ

พี่เบิร์ตดอมคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าท่านถ่ายเอง

โอ้โหครูบาขา

ท่านบอกว่าโนไม่มีนะคะทำเองทุกขั้นตอน
แล้วจะบอกว่าทุกคลิปสอดแทรกธรรมะนะคะให้วัยรุ่นได้เข้าถึงธรรมะได้ง่ายมากเลยนะคะ

แทนพลังงานไฟฟ้าปกติทั่วไป

ทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชมท่านคิดเองทำเองหมดเลยนะคะ

นี่ใครลูกศิษย์ครูบา
ลูกศิษย์ครูบาอายุอนามก็ใกล้กันนั่นแหละ
ค่ะมาช่วยถ่ายบ้าง
แต่บางครั้งครูบาก็ถ่ายเองนะคะ

ไปทำความรู้จักกับครูบาเฮงหน่อย
ตอนนี้เป็นดาวติ๊กต๊อกแทรกธรรมะนะคะ

ท่านเป็นสมณะที่บวชกับสันติอโศก

เป็นสายสันติอโศกไม่ได้ขึ้นตรงกับมหาเทราสมาคม

แต่มาตั้งสถานปฏิบัติธรรม

ชื่อว่าชุมชนเพชรผาภูมิ

ก็มีความหมายเหมือนพระพิสุสงฆ์ทั่วไป

ถือศิลป์สี่สิบสามข้อแต่ว่าพระเนี่ยถือศิล

ฉันอาหารมังสวิรัตินะคะแล้วก็ตักกับข้าวต่าง
อาหารทุกอย่างข้าวหวานเนี่ยเทใส่ในบาท

วันฉันเพียงหนึ่งมื้อเท่านั้น

คลิปลงติ๊กต๊อกไม่ถือว่าผิด

คำสอนธรรมะสอนคนยุคใหม่

นี่นี่คืออะไรอะ ภาษาเราโอ้โห กรีนสกรีน

แบบที่เรามีในสตูนะคะ

ผ้าใบ ผ้าใบทั่ว ผ้าใบทั่วไปเลย

ดีดีดูไม่ธรรมดานะ
พี่ช่างภาพมีช้อนด้วย มีช้อนด้วย

แล้วดูตัวช่างภาพเองอายุก็ไม่น้อยแล้วนะ

นี่นี่ค่ะคุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยท่านบอกว่าเห็นไหม

ตรงนี้คือสาราการงานของท่าน
แต่ละวันทำวันละห้าคลิป

การทำคลิปทำสื่อก็ถือว่าเป็นการแสดงธรรมรูปแบบหนึ่ง อ่า เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของสื่ออาตมาทำ
ทำคนเดียว แต่ก็มีอาจจะมีคนช่วยถ่ายให้บ้าง
แต่ถ้าไม่มีใครช่วยถ่ายอาตมาก็ทำเอง ใช่ตัดต่อเอง ตัดต่อเอง
ถ่ายเองด้วยอาตมาทำวันละห้าคลิปนะ วันละห้าคลิป อ่า
แล้วก็ทำทุกวัน ทำทุกวัน
เราก็ต้องทำให้ทำต่อเนื่อง
ต้องทำให้มีสาระ

ความบันเทิงเชิงคุณธรรม
ไม่ใช่ว่าบางทีมีสาระอย่างเดียว
แต่ว่าคนรับไม่

คือคนไม่เข้าถึง จะใส่
ถ้าสาระอย่างเดียวเนี่ยบางคนฟังแล้วบอกว่าจะหลับนะ
เวลาฟังธรรมะทีไรเนี่ยเหมือนเพลงกล่อมนอนเลยนะคะ
แรงบันดาลใจยังไงไม่รู้

ภาพธรรมะต้องมีสอดแทรกตลอด

ครูบาเฮงบอกว่าที่ชุมชนเพชรผาภูมิเนี่ยยังมีโฮมสกูลด้วยนะคะ

ไฟฟ้าจากพลังงานโซลาเซลหรือพลังงานแสงอาทิตย์นี่นี่ดูนะคะ

นี่ค่ะ

สะท้อนแสงแดดเอามาต้มน้ำร้อนด้วย
แล้วก็มีจักรยานที่ใช้แผงโซลาเซ
เป็นพลังงานตรงนี้เห็นไหม เนี่ย โอ้โห

นี่แผงพลังงานโซล่าเซลล์ติดอยู่หลังรถจักรยานของท่านนะคะ

ครูบาเฮงนะฮะ

เห็นบอกมีเด็กเรียนอยู่สองคนแต่เชื่อว่าคลิปท่านเนี่ย

โอ้โหฮิตเลยนะครับ